ดูงานบุญงานบุญแต่กลายเป็นงานเดือดอีกแล้ว

ไม่ได้บุญนะคะงานบุญบ้างไฟบุรีรำมีโจยกพวกตะลุมบอลกัน
โอ้โห ยังแห่กันไปไม่ถึงไหนเลยตะลุมบอลกันนัวเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีหนุ่มคนนึงเคาะร้ายโดนฟันทั้งปากทั้งคิ้ว
ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนไปตีกับเขานะแต่โดนลูกหลงอะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
เนี่ยกรณีโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปวัยรุ่นตีกันกลางขบวนแห่งานประเพณีบุญบั้งไฟที่บ้านถาวร
ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงประมาณบ่ายสามเมื่อวานนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ขบวนแห่บุญบ้างไฟกำลังแห่กันเลย
แล้วกลุ่มวัยรุ่นมายกพวกตะลุมบอลกันกลางขบวน
หมัดใส่กันไม่พอมีการใช้มีดใช้ของมีคมทำร้ายกันอีกนะคะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความเรียบร้อยในงานเนี่ยพยายามแล้วตะโกนห้าม
จะเข้าไปห้ามก็มีแต่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุฟังไหม
ไม่ฟังหรอกค่ะเหตุการณ์นี้ก็เลยมีผู้บาดเจ็บหลายราย
บางคนเนี่ยแค่มาเที่ยวชมงานก็ถูกลูกหลงพลอยเจ็บไปด้วยเหมือนกับหนุ่มคนนี้ค่ะ
นายพงศกรใจพักดีอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ถูกลุกหลงนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ก็มีวัยรุ่นวิ่งมาฟันที่ปากและคิ้วเขาเลือดอาบ
เย็บไปกว่าสิบเข็มอะค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอเนี่ยร่องรอยของเศษขยะขวดน้ำขวดแก้วกระจายเกลื่อนค่ะ
ชาวบ้านก็เล่าเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าตอนเกิดเหตุคนมันเยอะจริงไม่รู้ใครเป็นใคร
คนที่ไม่รู้เรื่องด้วยโดยเฉพาะเด็กและคนแก่นี่ต้องวิ่งหาที่หลบกันนะคะ
กลัวจะถูกลุกหลงสาเหตุค่ะเขาคาดว่าน่าจะเป็นเพราะเมา
เมานะคะแล้วก็คอมเมนต์กันหรืออาจจะคึกขนองวัยรุ่นอะไรก็แล้วแต่
จากการสอบถามตำรวจยังไม่มีใครเข้าแจ้งความจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ด้านนางเขียวเคนน้ำเที่ยงเจ้าของร้านค้าบอกว่าเมื่อวานมันชุนละมุนจริง
ชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องวิ่งเข้ามาหลบในร้านเธอกันหมด
บางคนอาศัยช่วงชุลมุนมาหยิบเบียร์เครื่องดื่มในร้านไปแบบไม่จ่ายเงินก็มี
อันนี้ร้านค้าก็ลำบากอะนะคะไม่รู้ใครทำบ้าง
เวลามีการจัดงานอะไรก็แล้วแต่จะมีเหตุวัยรุ่นทะเลาะตีกันแบบนี้เกือบทุกงานนะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะเจ้าของร้านนะคะ ตอนชุลมุนอะคือเราไม่เห็นไง
เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอรู้ปั๊บนี่คนเต็มข้างใน
พอดียายแกก็รูดประตูมา ครับ ใช่ไหมคนบางคนเขาก็มาหลบในนี้
เราก็ขยับไม่ได้เลย คนเยอะไหม เยอะมากตรงนี้มองไม่เห็นใครเลยอะ
มืดตึ๊บเลยโอ้ยจริงนะที่ไหนมันคือถ้ามีเรื่องถ้ามีอะไรมีงานอะ
มันก็เป็นปกติมันก็มีตีกันอยู่เรื่อยเนอะ
แต่แต่อันนี้รู้สึกว่ามันแรงอยู่ ถ้า แรง ถ้าพอมาเห็นตรงนี้ก็รู้สึกมันแรง
แต่ไม่อยากให้ตีกันคือเราอยากอยากให้ทุกคนสนุกนะครับ
ถ้าถ้าสนุกนะพวกเราก็ จะช่วยให้ผลักดันทาง ฝ่ายปกครองฝ่ายอ่า
เทศบาลเขาจัดทุกปีนะจริงอยากให้เด็กสนุกกัน
อยากให้มีความสามัคคีกันไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะด่ากัน
เรื่องของงานที่ตีกันก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เทศบาลซึ่งเป็นเจ้าภาพยังจัดงานตามปกตินะคะแต่มีเฉพาะการจุดบ้างไฟ
กิจกรรมอื่นอื่นเนี่ยจัดเมื่อวานไปหมดแล้วก็มีตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เพิ่มมาตรการดูแลเข้มงวดนะคะ ส่วนอาการของนายพงศกรที่ถูกลูกหลง
เย็บไปเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าน่าจะถูกขวานเล็กนะคะฟัน
ซึ่งหมอยังไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลพ่อของเขาเองเนี่ย
เข้าแจ้งความให้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วย
และถ้ามีการจัดงานประเพณีอย่างนี้อยากให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มข้นกว่านี้ค่ะ